เมื่อวานนี้นะคะก็มีความเคลื่อนไหวกัน

เขาแบบว่าไปแย่งนู่นนั่นนี่มาหรือเปล่านะคะ

มีตังค์เสียค่าปรับหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวขึ้นให้ดู
ไม่แจ้งความ แบบนั้นเลยนะคะแล้วก็
มีอีกหลายข้อความค่ะนี่ไงมีเงินเสียค่าปรับไหมถ้ามีจะไม่แจ้งความ
แต่คือก็คอมเมนต์เนี่ยก็ต้องพูดตรงนะคุณผู้ชมว่าค่อนข้างแรง

คือต้องบอกว่าเราเนี่ยยังไม่ได้รู้ความเป็นจริงว่ามันกระแสข่าวลือเนี่ยมันจริง
ก็คือต้องพูดตรงนะคุณผู้ชายก็คือต้องบอกว่าเราเนี่ยยังไม่ได้รู้ความเป็นจริงว่ามันกระแสขาวลืมเนี่ยไม่จริง
คนอื่นอย่างนี้ก็เข้าใจได้ว่าทำไมคุณแมทพิร

ฉันตลกอันนี้ค่ะ คนมาเม้นบอกว่าไม่ชอบ
แมทแล้วแมทตอบบอกว่าไม่ใช่
ไม่ชอบไม่ดีไม่ดี ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาดีกับฉัน
ก็เป็นเพลงของนิวจิ๋วเป็นแนวฮาไปมีอันหนึ่งไม่ได้เอาขึ้นมา
พี่แมทตื๊ดแหล่จังนางก็ตอบว่าค่ะแต่คงไม่ชนะน้องหรอก
โอ้แรงเวอร์กับใจเธอจริง
คือช่วงนี้ไม่ได้รับอีเวนต์นะคะเน้นตอบคอมเมนต์อย่างเดียว
รอดูว่าเป็นยังไงนะคะแล้วก็ใจเย็นค่ะ
คุณสงกรานแล้วก็คุณแมทเนี่ยเขาเป็นแฟนกันจริงหรือเปล่า
ในเรื่องของคุณสงกรานกับคุณแอฟ

ไม่ใช่ว่าปุบปับรับโชคแล้วแบบมีคนนี้เข้าไปเสียบแทนอะไรเขา
ก็บอกว่าให้ใจกันเย็นใจเย็นกันก่อน